คุณผู้ชมครับหลังการเข้าให้ปากคำกับตำรวจนะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีการตรวจร่างกายนะครับของคนบนเรือ
กรณีที่มีประเด็นรอยแผลนะฮะตามตัวของจ๊อปอะ
มีการเอาพวงมาลัยมากราบขอเข้ามาคุณแม่ของคุณแตงโมด้วย
เริ่มจากคุณปอก่อนคุณปอเข้ามาขอขมาแล้วขออโหสิกรรม
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนชวนเพื่อนไปสังสรรค์จนเกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้น
ต่อด้วยโรเบิร์ตโรเบิร์ตเนี่ยเข้ามาขอเข้ามาแล้วก็บอกกับแม่ว่า
ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่มีเจตนาจะหนีซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก้มลงกราบเท้าแม่
แล้วก็ร้องไห้ครับคุณผู้ชมครับดูภาพไปด้วยนะฮะ
แม่ก็จับมือแล้วก็โอบกอดแล้วพูดคุยกันนะฮะตอนที่ใส่ไมค์ก็ได้ยินนะเนาะ
แต่ตอนที่ซบหน้าลงไปเนี่ยไม่ได้ยินแต่สีหน้าแล้วดูแล้วเนี่ยคุณแม่ค่อนข้างจะนะฮะ พอใจ
แล้วก็ดูเหมือนนะฮะจะรับรู้ความรู้สึกของผู้ชายสองคนนี้ที่ อยู่ในเหตุการณ์ที่ลูกของคุณแม่เสียชีวิต ครับ
เขาสัญญาแล้วก็ฝากตัวว่าจะขอเป็นลูกแม่จะดูแลแม่อย่างที่คุณแตงโมเคยดูแล
แม่เปิดใจบอกว่าที่ผ่านมาได้เห็นความจริงใจและท่าทางการแสดงออกของทั้งคู่คือปอกับเบิร์ตเนี่ยนะโรเบิร์ตเนี่ย
แม่รับคำขอขมาและให้อภัยครับดูบรรยากาศช่วงนี้ฮะ
ในฐานะที่ผมชวนโมไปทานข้าว ถ้าวันนั้นผมไม่ได้ชวนเหตุการณ์การสูญเสียแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น
แม่ครับ ผมขอให้คำมั่นสัญญากับแม่ การจากไปจากของโมครั้งนี้ ผมขอเป็นลูกชายแม่ และผมจะดูแล

ผมตกใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็ ไม่ได้มีเจตนาหลบหนี
ครับ ก็ เหมือนอย่างที่ปอบอก ผมก็ ขอดูแลคุณแม่ นะครับ
ไม่ต่างจากที่โมดูแล ผมขอเป็นลูกคุณแม่นะผมขอเป็นลูกคุณแม่คนหนึ่งนะครับ
ผมจะดูแลคุณแม่ ผมจะดูแลคุณแม่ผมสัญญา ครับ ผมสัญญา
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องระหว่างใจกับใจ เรื่องคดีก็ว่ากันไป ครับ
ระหว่างที่ปกับโรเบิร์ตกำลังคุยกับแม่แล้วก็พี่ชายของคุณแตงโม
อยู่นั้นกระติกถือพวงมาลัยเข้ามาขอขมาแม่ จะโผล่เข้ามากอดแม่บอก
จับไหล่เอาไว้ แม่จับไหล่ของกระติกเอาไว้
เพราะว่ายังมีเรื่องคาใจที่ขอถามกระติกด้วยตัวเองนะฮะ
แม่หันมาพูดกับสื่อมวลชนนะ บอกสื่อมวลชนไม่ต้องถาม
เดี๋ยวแม่ถามเองสร้างเสียงฮือฮาขึ้นมาในตอนนั้นฮะ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่คือปฏิกิริยาที่แม่
ถ้าส่วนตัวผมผมมองปอกับโรเบิร์ตคือคนอื่นนะ
แต่คนนี้คือผู้จัดการส่วนตัวของลูกสาวแม่
ซึ่งซึ่งท่าทีที่แม่ทำกับปอกับโรเบิร์ตต่างจาก

เราเป็นมนุษย์นะหนูขออธิบายนะ

หนูอยู่คนเดียวอะหนูร้องไห้ฟูมฟายได้
แต่หนูอยู่ต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยหนูหนูทำไม่ได้หนูพูดจริงๆหนูเสียใจ

นั้นคุณปอแม่คุณแม่แม่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะว่าหนูเป็นคนแบบนี้หนูอธิบายไปแล้ว
ถ้าหนูอ่อนโยนกว่านี้ มันก็คงจะดีกว่านี้ใช่ไหมแม่ แม่
ปิดบังอะไรไว้หรือเปล่าปิดบังคุณแม่ไว้หรือเปล่า

คุณแม่คุณแม่คุยกับตำรวจนะคะหนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
หนูอยากให้โมตื่นมานะแล้วก็มาอธิบายกับแม่
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่โมเขาไม่ตื่นมาแล้ว
ทุกวันหนูนอนคิดถึงโมเอ้ยตื่นมาช่วย
หนูหนูอธิบายสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรือ

เล่าเหตุเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสักนิดนึง
ตื้อเลยหนูชวนโมไปลงเรือแค่นั้นเองแล้วโมเขา เดินไปฉี่อะ ค่ะ
โดยที่เขาไม่ได้บอกหนูด้วยซ้ำหนูรู้อีกทีคือเขาตกไปแล้ว
อันนี้คือสั้นๆแล้วก็ได้ใจความเลยแม่
แม่อยากจะจะเห็นหน้าหนูว่า
คนนี้เหรอที่บอกว่ารักลูกคุณแม่
เมื่อลูกแม่ตายหนูยังไม่ไปดูศพ
ทำไมไม่ช่วยน้องโม

เพื่อนเขาก็ช่วยกันตามหาในคลิปก็มีละวนกันตามหาหลายรอบนะแม่นะ
เราทำกันสุดความสามารถเราตะโกนโมโมโมจนสุดเสียงเลย
คนตกไปในน้ำคุณไปตะโกนเขาจะได้ยินไหม

แม่ คุณจะโดดลงไปด้วยก็ได้ ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นอะ แล้วคุณก็
หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่ อันนี้ไม่ทราบ คุณต้องแสดง ความช่วยเหลือ

ที่หนู ในปอดเนี่ยเขาเต็มไปด้วยทรายเพราะเขาลงไปถึง
พื้นพื้นดินพื้นทรายเลยเขาสูด เขาพยายามตะเกียกตะกายนะ อืมแถวบ้านเรียกเถียงคำไม่ตกฟากนะ
แล้วแถมมีขออภัยนะขึ้นเสียงใส่ไปอีกอะ
แม่แม่คำว่าคะขาอะไรไม่ได้มีใด
แล้วก็ไม่ได้เห็นน้ำตาจากคุณกระติกเลย
ซึ่งต่างจากคุณโรเบิร์ตแล้วก็คุณปอยอย่างมากทีเดียว
เข้าใจว่าบุคลิกส่วนตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่ว่าเพื่อนเสียชีวิตทั้งคนเหรอ?
คุณผู้ชมการพูดคุยครั้งนี้
ใครก็ดูออกว่าแม่ยังคาใจกับกระติก
สุดท้ายแม่บอกว่าให้อภัยปอกับโรเบิร์ตนะ นะฮะ ค่ะ
แต่ยังไม่ขอให้อภัยกติก
แม่บอกว่าจนกว่าทุกอย่างจะคลี่คลาย
แต่ผมก็ได้ยินว่าคุณแม่พูดประมาณว่า